รถตกมาจากชั้นเจ็ดของอาคารจอดรถของคอนโดนะคะ
ผู้หญิงที่เป็นคนขับลงมาคุณดูสิ
นี้ที่เป็นคนขับรถเนี่ยอาการพ้นขีดอันตรายแล้วนะคะแต่ว่ารถเนี่ยพังยับเยิน
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะต้องมีการตรวจสอบก่อนนะครับ

จากกรณีอุบัติเหตุรถเก๋งตกจากอาคารจอดรถ ชั้น เจ็ด บี
ของคอนโดแห่งหนึ่งย่านพระรามสามเมื่อคืนที่ผ่านมา
จนทำให้รถคันดังกล่าวอยู่ในสภาพพังยับเยิน
คนขับเป็นผู้หญิงหนึ่งรายติดอยู่ในรถ
แล้วก็ตอนนั้นได้รับบาดเจ็บสาหัสคุณดูสภาพรถนะ
ได้รับบาดเจ็บสาหัสหมดสติค่ะ
แบ็คเนี่ยทำงานเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้เร่งนำตัว
ส่งโรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ของคอนโดเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าตอนนี้แน่นอนว่ากลัวว่าจะเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อน
ก็เลยนำเหล็กเส้นมาเชื่อม
เพื่อกั้นบริเวณกำแพงปูนที่พังเสียหาย

ยืนยันว่าผู้ที่ประสบอุบัติเหตุ
เป็นคนที่พักอาศัยอยู่ในคอนโดแห่งนี้แหละ

แต่ก็ไม่ให้รายละเอียดอื่นนะฮะ
จากว่าเป็นสถานที่ส่วนบุคคล

รถยนต์เก๋งที่ตกลงมายังอยู่ในสภาพเดิมค่ะ

เนื่องจากว่าต้องรอการตรวจสอบของตำรวจ
รวมถึงรถจักรยานยนต์อีกสี่คัน

ก็ยังอยู่ในสภาพเดิมเช่นเดียวกันนะคะ

ห้ามไม่ให้คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าไป

หญิงคนขับรถคันที่เกิดเหตุเนี่ย
ได้ขับรถวนขึ้นไปจอดรถ
มาถึงบริเวณลานจอดรถชั้นเจ็ด
แล้วก็กำลังจะเลี้ยวขวาขึ้นชั้นแปด

สายตาเนี่ยเหลือบไปเห็นด้านซ้ายมือเนี่ยมันมีช่องว่างก็เลยพยายามที่จะเร่งเครื่องไปจอดตรงนั้นเนี่ยฉัน ไม่แน่ใจ ว่ากลัวว่าจะมีคนมาตามหลัง อ๋อ อ๋ออ๋อ

แล้วก็รถพุ่งตกลงไปด้านล่าง

พันธุ์ตำรวจเอกจักราวุฒิคล้ายนิน

ผู้หญิงที่ประสบเหตุพ้นขีดอันตรายแล้ว

เฝ้าระวังยังอยู่ที่โรงพยาบาล

จากอาการกระแทกกับพวงมาลัย

สมองไม่ได้รับการกระทบกระเทือน
ประสานแพทย์ตรวจวัดแอลกอฮอลในเลือด

เดี๋ยวต้องรอผลนะคะว่าดื่มมาด้วยหรือเปล่า

ยังไม่มีเจ้าของรถหรือว่านิติบุคคลอาคาร
แจ้งความเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย

เข้าข่ายคือกระทำการโดยประมาท

ทำให้เสียทรัพย์ค่ะไม่ใช่ขับรถโดยประมาทนะคะ
เนื่องจากว่าที่เกิดเหตุมันเป็นที่ส่วนบุคคล
ส่วนสาเหตุของการที่รถตกลงมานั้นนะคะ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวต้องรอตำรวจ
ตรวจสอบจุดเกิดเหตุอย่างละเอียดอีกครั้ง

แต่เบื้องต้นสภาพรถที่ตกลงมาเนี่ย คือไปดูที่เกียร์
ก็เลยเดี๋ยวต้องรอสอบปากคำคนเจ็บด้วยนะคะ